ต้องแล้วครับรถเก่งคันเล็กมาถึงหมู่บ้านเลยครับ

แล้วนะครับก็ก็เริ่มมากขึ้นครับมากขึ้น

วันเสาร์วันอาทิตย์นี่จะแน่นไปหมดเลยแถว

ถ้ามาสิบคนก็คิดหัวละประมาณ
ผมไม่แน่ใจอาจจะห้าร้อยบาทอย่างนี้ครับ

ก็นอนมีที่พักให้นอนหนึ่งคืนอะไรอย่างนี้ครับ

ก็อยาก นำเรียนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ว่าตอนนี้
ป่าปงเปียงที่มีที่ท่านเห็นในในสื่อโซเชียลนะครับว่า

ตอนนี้เราสามารถเดินทางมาได้โดยรถเก๋งนะครับ
โดยรถเก๋งคันเล็กเนี่ยสามารถเดินทางมาถึงที่นี่เลยนะครับ

ก็ตามเส้นทางทางหลวงแล้วก็มาต่อด้วยทางหลวงชนบทนะครับ
เข้ามาในหมู่บ้านป่าบงเปียงนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมกันครับ